มาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกัญชา

ถูกต้องนะฮะกลุ่มกัญชาเสรีเขาบอกว่าได้เฮนะฮะ

อาจารย์ทรงที่ถูกจับเรื่องของการไปปลูกกัญชา
แล้วก็ไปสกัดน้ำมันกัญชาในมูลนิธิข้าวขวัญนะครับ

ซึ่งเป็นภรรยาของนายพรชัยชูเลิศ

เดินทางมาพร้อมกับแก่นำของมูลนิธิต่าง
รวมทั้งประชาชนที่เคยได้รับยาสารสกัดจากกัญชาของมูลนิธิข้าวขวัญ
ก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เพื่อนำเงินสด ห้าแสน บาทที่ประชาชนนั้นบริจาคมายื่นประกันตัวอาจารย์ทรง
แล้วก็ยังมีนายสุประชัยใจสมุทรพร้อมกับทีมกฎหมายของพักภูมิใจไทย
เดินทางมาสมทบเพื่อช่วยเหลือเรื่องของทางกฎหมายด้วยนะครับ
กลุ่มต่างก็มีการนำกระดาษตัดเป็นรูปใบกัญชามาถือโบกไปโบกมานะครับ
แล้วก็นำไปปักลงในพื้นที่ดินคล้ายกับการทดลองปลูกกัญชาแบบนั้น
เป็นสัญลักษณ์สนับสนุนนโยบายกัญชาเสรีด้วยนะครับ
สารท่านก็ใช้เวลาในการพิจารณาคำขอประกันตัวนานกว่าสองชั่วโมง
ก็เลยปล่อยตัวชั่วคราวโดยที่ไม่มีเงื่อนไข
จากนั้นกลุ่มที่มาให้กำลังใจก็เดินทางไปต่อที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนที่เรือนจำนั้นจะปล่อยตัวอาจารย์ทรงตามหมายสารครับ

หลังได้รับอิสรภาพบอกว่าเขาไม่ห่วงเรื่องของคดี
แต่ว่าห่วงผู้ป่วยที่ต้องได้รับยาจากสารสกัดของกัญชา

ตอนนี้ไม่ได้มีกัญชาก็จะไปผลิตในการทำเป็นตัวยาแจกจ่ายให้กับบรรดาผู้ป่วยมะเร็งแล้ว
ซึ่งคงต้องรอหามรือกับอาจารย์เดชา
ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิข้าวขวัญก่อนว่าจะทำกันต่อไปอย่างไรดี
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเบื้องต้นกับเรื่องของกัญชานะครับ
พูดถึงมูลนิธิข้าวขวัญเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักกันดี
บางคนอาจจะไม่รู้จักจริงแล้วเขาก็จะเน้นในเรื่องพัฒนาให้ความรู้
ความเข้าใจเกษตรกรพัฒนาเรื่องของการเกษตรนะคะ
แล้วก็มีการสกัดเรื่องของน้ำมันกัญชานี่แหละ